ช่วงนี้เรามาตรวจสอบกันหน่อยกับเรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการลงทุน
วันนี้มาพบกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับนักวางแผนการลงทุน
มาพร้อมกับคุณธนรัตน์อิสระกุลนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยนะฮะจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับมาสรุปความ
โอเคดีครับนะครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ปิดบวกมาครับ
ยี่สิบสอง จุดประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ครับ
หุ้นกลุ่มค้าปลีกนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็น Amazon บริษัทห้างค้าปลีกต่างๆของอเมริกานะครับ
ครับ ปรับตัวได้ดีครับ เพราะว่าในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วง
Black Friday ของคนอเมริกาคือวันศุกร์หลังวันขอบคุณพระเจ้า คนอเมริกันเขาจะมาช้อปปิ้งกัน ครับ
ออกมาจับจ่ายใช้สอยเยอะ ใช่ไหมช่วงนั้นครับ อืม จับจ่ายใช้สอย ซึ่งช่วงปลายปีจริงๆต่อเนื่องเนี่ยผมว่า
ต่างประเทศก็คล้ายๆบ้านเรานะ เป็นช่วง ของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการอุปโภคบริโภคครับ
เพราะอย่างต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีช่วงคริสต์มาส ใช่ไหมฮะบ้านเราก็เป็นช่วงวันหยุดปีใหม่ อืม ครับ ใช่
นะครับก็เป็นผลให้ดาวโจนส์ปรับบวกขึ้นครับแต่ว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับก็ยังปิดลบลงมานิดหน่อยนะครับ
เรื่องของกฎหมายปฏิรูปภาษีของโดนัลด์ทรัมป์

เป็นเรื่องของการลดภาษีนิติบุคคลของอเมริกา

ตลาดเศรษฐกิจอเมริกาเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่

บริษัทต่างอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา

ว่าถ้าเกิดการปฏิรูปภาษีผ่าน

คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกเลยนะนะครับอืม

มีทั้งตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาด

ค้าเขากันไปช่วงนี้นะ ก็ต้องมาตามดูว่าเดือนหน้าละเดือนธันวานะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ย จะออกมาขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า ใช่ ครับ
นะครับ ครับผมแล้วก็ช่วงนี้เออมันมีปัจจัยหลายอย่างนะเช่นน้ำมันก็มีใช่ไหมฮะ
น้ำมันช่วงนี้ก็ถือว่าราคาก็ยังเป็นไงบ้างครับปรับตัว
ราคาเนี่ยนะครับเมื่อเช้านี้ดูนะครับตลาดเวสเท็กซัสเนี่ยอยู่ ที่ประมาณสัก ห้าสิบเจ็ด เหรียญต่อ บาร์เรลนะครับครับอื ม
อ๋อโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเนี่ยแสดงว่าช่วงสัปดาห์ก่อน
มันมีเรื่องของการปิดซ่อมท่อก๊าซที่อเมริกาที่เสียนะครับ
ช่วงนั้นราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นมาได้
ถ้าขยายต่อยังลดกำลังการผลิตต่อ
อันนั้นก็น่าจะเป็นประเด็นบวกกับหุ้นพลังงานละ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็ยังปิดลบมานิดหน่อยครับ
ก็คือแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้าเลยนะครับ ครับ
ถ้ามาดูปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักลงทุนเนี่ย
จะเห็นว่าโอ้โหเมื่อวานต่างชาติขายออกมาเยอะนะฮะ เหรอฮะ

แต่คนที่ยังเข้ามาซื้อสุทธิอยู่ก็ยังเป็นสถาบันในประเทศครับ

นั่นก็ต้องมาตามดูครับว่าตลาดทุนไทยช่วงที่เหลือเนี่ย

อ่าได้ครับนะครับวันนี้เราก็มีสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ

จะมองว่าลงมาตรงไหนนะมีความน่าสนใจ
เพราะว่าเห็นว่าเริ่มแผ่วตั้งแต่ขึ้นไป พันเจ็ดร้อย

ตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า โดยประมาณ นะครับ ครับ

คราวนี้นะครับเรามองตลาดนะครับ เรามาหาเขาเรียกว่าแนวรับดีกว่า อืม

คือถ้าตลาดลงมาแล้วเนี่ยนะครับมักจะมีแรงซื้อกลับนะครับ

ซึ่งเรามองที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด อื
ซึ่งจะเป็นแนวรับเขาเรียกว่าเป็นแนวรับที่ผ่านมาเลยนะ ครับ
ช่วงที่ตลาดลงมาเนี่ยเคยสู้แถวเนี้ยนะครับแล้วก็มีแรงฟื้นตัวกลับนะฮะ

ผมคิดว่าถ้าลงมาแถวบริเวณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ
มองน่าจะเป็นโอกาสนะของการมองหาหุ้นครับ
ครับโอ้นี่แสดงว่าก็จากจุดนี้อีกประมาณสัก ยี่สิบ จุดโดยประมาณ

ซึ่งไอ้ท่านผู้ชมดูอยู่อาจจะดูก็ได้นะครับ
จังหวะนี้น่าสนใจนะ นะครับแล้ว น่าสนใจ
วันนี้เราก็เลือกหุ้นนะครับกรณีการเลือกหุ้นนะครับ
วันนี้เรามองในแง่ของตัว price หรือราคาของหุ้นนะครับ
ว่าราคาหุ้นที่ผ่านมาที่เราเลือกเนี่ย

นะครับอาจจะไม่เป็นหุ้นที่อิงกับปัจจัยพื้นฐานมากนัก
อาจจะเป็นหุ้นที่สะท้อนข่าวร้ายมาพอสมควรแล้ว
แล้วก็เริ่มต้นของการฟื้นตัวรอบใหม่
หลังจากที่ราคามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงครับ ครับผม

ในส่วนของตัวไทยคม นะครับ อ่าได้ครับ
หุ้นไทยคมแน่นอนคนไทยรู้จักดีครับก็เป็นผู้ให้ ใช่ครับ
การเรื่องของเออการปล่อยสัญญาณดาวเทียม นะครับการนำดาวเทียมไทยคมขึ้นไปปล่อยสัญญาณทีวีอะไรต่างๆนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาไทยคมก็ต้องว่าได้รับข่าวร้ายมาเยอะนะครับอืมครับ
ทั้ง เรื่องของ ลูกค้าที่ยกเลิกสัญญาไปนะ ครับแถมมามีเรื่องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของทางภาครัฐด้วยนะ ข่าวร้ายเยอะมากใช่ใช่ ครับ
เรื่องของการต่ออายุสัมปทานหรือจะเป็นลายเส้นนะฮะ
วันนี้เป็นประเด็นหนักนะฮะไทยคมเนี่ยปัจจุบันก็โอ้โหร่วงลงมา

คราวนี้ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับครับ
แล้วก็มีข่าวอันหนึ่งนะครับที่เข้ามาเมื่อเช้านี้ก็คือในเรื่องของ

อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นปัจจัยหนุนอีกอันหนึ่งนะที่ทำให้ราคาหุ้นไทยคมที่มันลงมาเยอะเนี่ยนะครับ
คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวเกิดขึ้น

นะครับเรามาดูชาร์ตราคาเนี่ยจริงๆราคาเนี่ยค่อนข้างลงมาเยอะนะครับแล้วก็ครับ ครับ

นะครับเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสนะครับในการเลือกซื้อหรือว่ามองหาหุ้นที่ค่อนข้างถูกนะฮะ
เรามองให้เป้าหมายในเชิงตัวชาร์ตอยู่ที่ราคา สิบสี่ บาท ถึง สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ นะครับ ครับ

อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวไทยคมนะครับ
เริ่มเห็นราคาเริ่มมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้ว

ปรากฏว่ามีการตั้งสำรองในร่วมๆหมื่นล้าน เพิ่ม

นะครับ อ่า ราคาหุ้นก็ถือว่าลงมาเยอะทีเดียว
แต่ ปัจจุบันใช่ เริ่มมีการฟื้นตัวแล้ว แต่ตอนนี้ครับ
เราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาส
ครับผม นะครับของการนะครับซื้อรอบนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปขายด้านบนนะครับ
แต่ถ้าผู้ชมติดตามข่าวดีจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

ก็มีการตั้งสำรองเบี้ยประกันสูงขึ้นกว่าคาด ด้วย ใช่ ใช่
จริงราคาเนี่ยมันลงมาเนี่ยเรามองว่ามันสะท้อนข่าวร้ายพอสมควรแล้ว นะครับอืม
แต่เรามองว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งหลังหรือปีหน้าเนี่ยครับ
คิดว่ายอดขายในเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเกี่ยวกับทางด้านของเอ่อการประกันภัยเนี่ย
น่าจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวขึ้นนะครับช่วงปลายปีด้วยนะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นโอกาสนะครับ ครับผม
เอาไปซื้อลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆ ครับ ใช่ใช่นะฮะ
แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างลงมาเยอะทีเดียวนะฮะ
ก็มองราคาเป้าหมายนะครับจากจุดนี้ขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก สี่สิบสอง บาท ครับ
อันนี้ก็เป็นหุ้นทั้งสามตัวที่เราแนะนำมานะครับ
โอ้โหโดนสารพัดมรสุมต่างนะฮะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นจุดที่น่าจะ อ่า เยอะแล้วน่า จะถึงจุดที่เหมาะสมแล้วที่จะเข้าไปเก็งกำไร ราคาใช่มันลง มาเยอะละ อืม ใช่ครับถูกต้อ
แต่อันนี้ก็ต้องเรียนสำหรับท่านผู้ชมนะครับว่าอาจจะต้องรับเสี่ยงระดับหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นหุ้นทั้ง สาม ตัวแล้วก็ภาพรวมตลาดที่แนะนำท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ
มีข้อมูลสำคัญทุกวันนะ อ่านะครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในทุกเช้าแบบนี้นะครับ